ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนมีบ้านค่ะ
ลูกบ้านในหมู่บ้านนางแห่งหนึ่งย่านรามคำแหงนะคะ
ร้องเรียนบอกว่าเขานอนอยู่เนี่ยมีเศษปูน
แล้วก็เศษกระเบื้องบนหลังคาถล่มลงมาคุณนัทพงศ์
เขาก็ไปแจ้งกับเจ้าของโครงการก็ไม่ได้รับการแก้ไขนะคะ
ทุกวันนี้เนี่ยก็ต้องอยู่อาศัยแล้วก็นอนแบบหวาดระแวงค่ะ
ตอนคุณวรพรโปรยผมนึกว่าหมายถึงเศษ
แต่นี่มันมันลงมาฮึ่มอย่างนี้เลยเหรอ?
มันลงมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วไม่ใช่หลังเดียวนะ โอ้โห
ฮะ เดี๋ยวดูรายละเอียดไปเรื่อยมันมีมากกว่าหนึ่งหลัง

หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ย่านพระรามเก้ารามคำแหง
แล้วกำลังนอนหลับเลยค่ะตีสามคุณนัทพงศ์
ตีสามวันที่สิบสองตุลาคม
คือลูกบ้านเนี่ยก็มีหลักฐานจากตรงนี้ค่ะ
คลิปจากกล้องวงจรปิด
แล้วเอาภาพความเสียหายเขาก็ไปยื่นร้องกับเพจ

บอกว่านอนอยู่เสียงดังมากเลย
ออกมาดูปรากฏว่าเป็นหลังคาปูนนะคะ
ถล่มลงมาน้ำหนักเป็นสิบสิบกิโลค่ะ
คือโชคดีมันตีสามมันไม่มีคนอยู่แถวนั้น
ไม่อย่างนั้นก็อาจจะมีคนได้รับบาดเจ็บด้วย
เขาเอาเรื่องนี้ไปร้องเรียนเจ้าของโครงการให้มาซ่อม
ยังไม่มาเลยค่ะตั้งแต่สิบสองตุลาคมนะคะ
แล้วก็เขาบอกตอนที่ไปร้องเรียนเนี่ยก็รู้สึกเจ็บปวด
เพราะว่าคนประสานงานพูดจาในธรรมนองว่า
อยากจะโพสต์ลงโซเชียลก็ตามสบายเลยเขาบอกโหเจ็บปวดเจ็บใจ
บ้านก็ถล่มแล้วยังโดนเยาะเย้ยแบบนี้อีกนะคะ อ่า โอ้โหหลังคา
นี่คือสภาพที่ตอนที่ผู้สื่อข่าวไปนะไปบ้านหลังเกิดเหตุนี่แหละ
เขาบอกว่าผู้สื่อข่าวบอกว่าบ้านหลังเนี้ยทุกวันนี้ก็ต้องเอาผ้าใบมาคลุมนะคะ
ไม่ให้เศษปูนมันหล่นลงมาอีกบ้านเขาอะซื้อมาอยู่แล้วก็
อยู่อยู่มันถล่มลงมาแบบนี้นะคะต้องเอาผ้าใบมาคลุม
แล้วยังมีซากประหลักหักพังของปูนอยู่เป็นบางส่วน
ผ้าใบก็ฉีกขาดน้ำหนักมันแรงมันหนักนะคะ
คุณเอซึ่งเป็นเจ้าของบ้านที่เสียหายเนี่ยนะคะ
บอกว่าวันนั้นกำลังนอนอยู่ได้ยินเสียงดังหน้าบ้าน
ก็ตกใจตื่นออกมาดูเห็นบัวหลังคาและเศษปูนแท่งใหญ่
ถล่มลงมาจากบ้านข้างแท่งนึงเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโล
ทำอะไรไม่ถูกค่ะถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน
คือสรุปไม่ใช่มีบ้านคุณเอบ้านเดียวนะ
ก็มีอยู่สามหลังที่เจอสภาพแบบนี้ค่ะ
อยู่ถล่มลงมาแบบนี้ก็ไปติดต่อนิติบุคคลของโครงการ
นิติก็ตอบว่าไม่มีอำนาจดูแล
เคยมีเจ้าหน้าที่มาดูรับเรื่องเอาไว้แล้วเงียบไป
พอติดต่อเจ้าของโครงการก็เงียบอีก
คือทุกวันนี้เขาต้องอยู่แบบนี้ค่ะก็หวาดระแวง
คือบ้านใครเจอแบบนี้ก็หวาดระแวงเหมือนกัน
เจ้าของโครงการก็อย่างที่บอกท้าทายให้โพสต์ลงโซเชียลด้วย
เขาบอกรู้สึกเสียใจและเจ็บปวดกับคำพูดที่เขาได้รับมาค่ะ
โทรไป ฝากเรื่องไว้ก็เงียบ ผมส่งอีเมลไป ฝากเรื่องไว้ก็เงียบ เงียบไปนานมากจนแบบสองอาทิตย์นะครับ เขาถึงส่งเจ้าหน้าที่มา ต้องต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ามันมีแท่งปูนที่เป็นบัวครับ พอมันถล่มลงมาใช่ไหมฮะมันจะมีชิ้นส่วนมันจะมีส่วนที่ติดกันนะครับ ซึ่งไม่มีอะไรยึดแล้วอะรอหล่นลงมาทุกวัน
ใส่หัวผมหรือว่าคนที่อยู่แถวนี้ครับ
มันมันจะต้องเรื่องจะต้องถึงโซเชียลเหรอถึงจะมาซ่อมให้พี่อะ
พวกพี่ก็กลัวตายเหมือนกันนะใช่ป่ะ
เขาก็บอกว่าเออถ้าพี่อยากโพสต์อะไรลงโซเชียลก็ตามสบายเลยครับ

ครับ แล้วคุณผู้ชมดูคลิปเนี่ยนะคะ
บัวมันหล่นลงมาแท่งปูนนั้นหล่นลงมามันหล่นลงมาใส่รถ
เพราะฉะนั้นความเสียหายของบ้านคุณเอเนี่ยสองส่วนเลยนะ
บ้านส่วนที่เสียหายด้วยแล้วรถคันนี้ด้วย
นะคะ โอ้โครงการนี้เสียหายกันเยอะนะเนี่ย
แล้วก็ค่าซ่อมค่าซ่อมรถเขาตีไปประมาณแสนถึงแสนห้า
ยังไม่รวมเรื่องบ้านอีกก็อยากจะฝากโครงการช่วยรับผิดชอบ
และดูผู้รับเหมาให้ดีกว่านี้หน่อยหลายหลังในโครงการเหลือเกิน
ที่เจอแบบนี้โหบ้านบ้านราคาเป็นล้านนะคะนะคะ
ก็น่าจะให้สมราคานิดนึงนะคะก็ฝากเจ้าของโครงการด้วยค่ะ